พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเรากันบ้างดีกว่า
นี่ล่าสุดนางไปออกงานอีเวนต์ในฐานะพรีเซนเตอร์
คุณผู้ชมอุ้มท้องหกเดือนนี่คือท้องหกเดือนค่ะ
เมื่อวานก่อนเนี่ยเจ้าตัวมาร่วมงานฉลองครบรอบสามปียูเรนัสคลินิก

ซึ่งก็ได้เล่าถึงอาการแพ้ท้องของตัวเองให้ฟังว่า
โอ้โหพี่ค่ะรถเมย์เนี่ยแพ้หนักมาก
จนตัวเองคิดว่าโอ้โหจะไม่ไหวอยู่แล้ว
แพ้นานนะคะตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือนที่สี่เลย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยรถเมย์ท้องได้หกเดือนแล้วนะคะ
แพ้จนถึงขั้นไหนรู้ไหมเข้าโรงพยาบาลมันไปเลยจ้
คือมันเวียนหัวแบบบ้านหมุนอะ
หลายคนเคยเป็นบ้านหมุนจะรู้อาการนี้ดี
ถึงขั้นที่คุยกับสามีว่าพี่
ท้องสองขอคิดดูก่อนนะ
เพราะอะไรมันทรมานหนักมากแต่ก็ต้องขอบคุณสามีนะคะเพราะว่าต้องคอยรับอารมณ์กับความงองแงคือคนที่เป็นคุณแม่เนี่ย
ฮอร์โมนมันแปรปรวนไงโดยเฉพาะเวลาไหนรู้ไหมจ๊ะเวลาหิวอย่าปล่อยให้แม่หิวนะบอกเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ท้องหกเดือนแล้วอาการทุกอย่างมันก็ค่อยดีขึ้นนะคะหลายคนพอเห็นรถเมย์ท้องแบบนี้สวยจังเลยอะได้ลูกสาวหรือเปล่า
รถเมย์บอกว่าจริงเนี่ยนะทราบเพศของลูกแล้วนะคะแล้วก็ถูกใจคุณสามีมากแต่เขาบอกว่าไม่ขอบอก แล้วกันนะว่า เป็นลูกชายหรือลูกสาวเดี๋ยวขอคุยกับสามีและครอบครัวก่อนก็แล้วกันอะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่รถเมย์กันหน่อยค่ะบอกได้ไหมอะ เอาเหรอค่ะ
เราไม่เคยท้องเนอะ แม่ท้องแม่พี่บอลท้องเขาก็ไม่เคยแพ้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่เข้าใจความรู้สึกว่า ท้องแล้วมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ช่วงแรกๆนี่คือพอพี่บอลแบบ ถ้าจะมีลูกอีกคนนึงนี่คิดเลยอะ
คุณแม่แบบนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ถามก็คงจะไม่ได้นะคือมันกำลังเป็นกระแสมากเลยกับการที่เปิดหน้าหรือว่าปิดหน้าลูกเพื่อความเป็นส่วนตัวดีนะคะ
สำหรับรถเมย์เนี่ยรถเมย์บอกว่าคือเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะปิดหน้าลูกนะคือเอาเป็นว่าเป็นครั้งเป็นคราวตามความเหมาะสมก็แล้วกัน
ลูกหนึ่งแต่ยังสวยและสตรองมากเจน นี่อรพัฒน์ณป้อมเพชรอืม เขาวัยรุ่น มากเอา จริงๆแบบวัยรุ่นสยาม เออ้ ฉันชอบ มากโอ ใช่แต่คุณ รู้ไหมว่าเขาเพิ่งจะฉลองครบรอบวันเกิดอายุเท่าไหร่รู้ไหม จ๊ะ เลยหลักสี่ สี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ คุณผู้ชม ค่ะสวยแซ่บคือตอนนี้ชีวิตเจนนี่เนี่ยนะ เท่าไหร่ จ๊ะ เท่าไหร่ จ๊ะ โอ้โห

มีทั้งลูกที่ดีมีทั้งคุณสามีที่ดีอยู่เคียงข้าง
หลายคนอิจฉานะชีวิตครอบครัวดีแล้วก็ชีวิตส่วนตัวก็ดีมากด้วย
ที่สุดคือหุ่นผิวพันธ์รูปร่างหน้าตาคือมันเพอร์เฟคอะ

เขามีคุณสามีไงช่วยมาดูแลอะไรอย่างนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
และที่สำคัญดิฉันดูคลิปน้องโนล่ายิ่งหลงรักขึ้นทุกวันเลย
น่ารักเนอะเป็นเด็กที่มีเสน่ห์
เวลาเข้าครัวทำอาหารกับคุณพ่อน่ารักมากลงตัวมากนะคะ